สวัสดีครับ ถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์นะครับ
คุณผู้ชมครับตลอด เจ็ด วันที่ผ่านมาโลกของเราใบนี้ต้องเผชิญกับภัยต่างๆมากมายเลยทีเดียวนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นภัยเกี่ยวกับมลพิษทางอากาศแผ่นดินไหวหิมะถล่มรวมไปถึงภัยแล้ง
แล้วก็ความแปรปวนของลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นในหลายจุดทั่วทุกมุมโลก
แต่ละพื้นที่นั้นต้องเผชิญกับภัยอะไรบ้าง
ที่นี่นะครับตอนนี้ได้มีการออกมาตรการมาแล้วนะครับเกี่ยวกับการควบคุมมลพิษ
โดยเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดจากการที่ระดับโอโซนทะยานขึ้นเกือบสองเท่านะครับ
จากปริมาณที่สามารถที่จะรับได้จำเป็นต้องออกมาตรการให้รถยนต์เก่า
เลิกวิ่งบนท้องถนนตั้งแต่วันอังคารที่ผ่านมา

พร้อมกับควบคุมกิจกรรมทางอุตสาหกรรม
และเตือนให้ประชาชนอยู่แต่ภายในอาคารครับ

เหมาะสำหรับการเล่นสกีเหลือเกิน

เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นกับนักเล่นสกี
ลงมาครับจากเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตทันทีหกคนแล้วก็บาดเจ็บอีกสองคนครับ
หลังจากฝนที่ตกลงมาอย่างหนักติดต่อกันหลายวันครับ
จากเหตุการณ์ครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบเก้า คนนะครับ
ในจำนวนนี้มีเด็กชายวัยสี่ขวบรวมอยู่ด้วย
ส่วนที่จีนครับที่นี่เนี่ยนะครับต้องเจอกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด สี่จุดสี่ ครับ
เหตุการณ์ในครั้งนี้เกิดขึ้นที่เมืองหยุนเฉิง

จากเหตุการณ์ดังกล่าวก็ทำให้มีผู้บาดเจ็บเจ็ดคน
แรงสันสะเทือนของเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งนี้
ยังสร้างความเสียหายแก่อาคารบ้านเรือนบางส่วนอีกด้วย

ช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานั้น

ทะลุ สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียตเรียบร้อยแล้วนะครับ
ในขณะที่บริเวณตอนบนของประเทศ
หลายจุดหลายพื้นที่ตอนนี้ต้องเผชิญกับภาวะมลพิษ

ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน
ในขณะที่ภัยแรงนั้นรุนแรงอย่างหนักครับ
ตอนนี้ถึงขนาดที่จะต้องเปิดศึกแย่งน้ำ

มาปิดท้ายกันกับกิจกรรมนี้ดีกว่าครับ
เป็นกิจกรรมปลูกป่าแบบไม่ง้อดิน
อุปกรณ์ทุ่นลอยน้ำหลากสีที่เห็นอยู่ณขณะนี้

เป็นเทคโนโลยีในการปลูกป่าแบบใหม่

โดยหาต้นไม้ที่เหมาะสมนำไปปลูกบนทุ่น
เพื่อหวังเปลี่ยนสภาพอ่าวรัฐดา

เต็มรูปแบบในอีกสิบปีข้างหน้า
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น
ตลอดเจ็ดวันที่ผ่านมานะครับ

เราไม่อาจที่จะรู้ล่วงหน้าได้แน่นอนครับ
เตรียมพร้อมรับมือถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยทีเดียว

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ